อีกเรื่องหนึ่งของการช่วยเหลือวัวตกน้ำที่จังหวัดกำแพงเพชร
งานนี้เจ้าหน้าที่จะช่วยได้ไหมไปดู นี่ค่ะ วัว อุ้ย อุ้ย
วัวตกน้ำแล้วคุณชนะ เออน้องโคต้องวัวตัวนี้เป็นยังไง ไปช่วยโค
มายังไงนะเนี่ยเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสว่างกำแพงเพชร
ธรรมสถานเขารับแจ้งมาจากชาวบ้านนี่แหละว่ามีลูกวัวตัวเนี้ยตกลงไปใน
ร่องน้ำภายในไร่ร่องน้ำนี่ลึกประมาณเมตรหนึ่งเลยนะ
แล้วมันก็มีน้ำนองเต๊ไปหมดเลยเจ้าหน้าที่ลงไปช่วยค่ะ
ครั้งแรกเอาเชือกไปคล้องที่ลำตัวมันแล้วก็พยายามต้อนวัวให้มันขึ้นมาจาก
ร่องน้ำแล้วก็ยืนดึงกันแบบนี้ไม่สำเร็จนะ อีกรอบหนึ่งนะคะ
อีกรอบหนึ่งก็พยายามกันอีกจนสามารถช่วยเหลือได้ เวลาผ่านไปชั่วโมงนึง
เหนื่อยทั้งคนเหนื่อยทั้งวัวเนี่ยแหละค่ะจากการไปสอบถามคุณลุงชัยโรธ
รุณสว่างพันธ์ชาวบ้านเจริญศุกร์เนี่ยนะบอกว่าวัวตัวเนี้ยนะคะ
เป็นเจ้าของของตัวเองนี่แหละตัวเองเป็นเจ้าของอะนะคะ
ได้สั่งซื้อวัวมาจากร้อยเอ็ด
พอหลังจากที่กำลังขนย้ายวัวอยู่ ยังไง
จู่วัวเพศผู้สีน้ำตาลพันธุ์อเมริกันบรามันตัวเนี้ย เออ
มันตะเลิศค่ะ วิ่งวิ่งออกมาจากไร่
แล้วก็ตกลงไปในร่องน้ำตั้งแต่ช่วงตีสี่อะค่ะ
ก็พยายามช่วยเนาะแต่ว่าคนเดียวมันก็ช่วยไม่ไหว
เลยได้แจ้งพี่เจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือนะคะ อย่าอยู่นาน
ท้ายก็ เดี๋ยวจะกลายเป็นเนื้อเปื่อย
มันแช่น้ำนานนะดิ โอ้ย คุณดูดิโคจมปลัก
เขามีแต่ควาย ควายจมปักเพราะรักเธออันนี้โคจมปลัก
ค่ะต้องช่วยชีวิตนะช่วยโคนะคุณชนะเคยช่วยโคไหม เคย
ช่วยยังไงเวลาช่วยโค ส่วนใหญ่ก็จะมาสะกิดเราบอกว่า
พี่พี่ช่วยหน่อย ช่วยซื้อหน่อยสิคะ เนี่ยมันเหลืออยู่เนี่ยอืม อ๋อเหรอ
ถาดสุดท้ายแล้ว อุ้ยโคที่ไหนทำอะไรคะ
ต้องช่วยซื้อเขาเราก็เลยเหมาหมดถาด
สุดท้ายกลับบ้านหมดตัวครับ ช่วยโคจนตัวเองลำบากก็มี ใช่